ไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียวว่าได้เลิกรากับอดีตหวานใจหนุ่มโน้ตวิเศษไปแล้ว
แต่ว่าล่าสุดชาวเน็ตเขาจับสังเกตในไอจีของทั้งคู่
ว่าเหมือนจะอยู่ในสถานที่เดียวกัน
ซึ่งก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับต้องสงสัยอยู่นาน
หลังจากที่เธอได้ลงรูปในอินสตาแกรมส่วนตัว
อดีตหวานใจเลยซึ่งเธอก็ออกมายอมรับว่าเธอเนี่ยเป็นคนเอ่ยปากชวนฝ่ายชาย
ให้ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันเพื่อให้จิตใจสงบเหมือนกับที่เธอได้สัมผัส
เชื่อว่าการพาคนสนิทไปพบกับเรื่องดีไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
แต่ขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าความสัมพันธ์ของเธอกับฝ่ายชาย
หมดสิทธิ์รีเทิร์นอย่างแน่นอนค่ะไม่เชื่อไปฟัง
ก็ขึ้นไปไร่เชิญตะวันค่ะ จริงๆปูไปนี่เป็นรอบที่สองแล้ว
รู้สึกเป็นสถานที่ที่ปูสงบธรรมะอยู่ในใจนะคะ
ก็เลยอยากให้เขาไปเพราะว่าเห็นเขาเครียดเรื่องงาน
ทำไมเราจะแนะนำคนที่เราเคยมีความรู้สึกดีให้ด้วยไม่ได้
ทุกวันนี้ปูก็ยังรู้สึกดีกับโน้ตอยากเห็นเขามีแรงบันดาลใจ

ปูก็แค่อยากเห็นเขามีความสุขอนาคตปูตอบไม่ได้ว่าเราจะเป็นยังไง
แต่ที่แน่ปูจะเป็นเพื่อนที่ดีและหวังดีกับเขาเสมอค่ะ

ว่ามันจะมีขอบเขตในความเป็นเพื่อนนะคะพี่
มีโอกาส return ไหม

แต่ว่าเราก็เจอกันบ่อยเป็นปกติ
โอ๊ยใจบุญสวยไปอีกนะคะ
และกับกระแสข่าวเมาส์ที่เมาส์ไม่เลิกว่าปูประยา
มีปัญหากับมินพีชยานางเอกร่วมช่อง

ว่าไม่เคยมีเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
และการแยกห้องแต่งตัวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติ

และหากมีโอกาสได้เจอกับนางเอกร่วมช่อง

มันก็เพจอะเนาะเมาส์มอยตลก

เรื่องดราม่าบางครั้งมันก็เมามันในการเมาส์
ปูเชื่อนะเจอกันก็ไม่มีอะไรหรอกจริง
แล้วดารายังไงเราก็ชอบทำงานกันเนอะ
ถ้างานเข้ามายังไงเราก็คงต้องรับกันทุกคน

ถ้าเราได้ยินอะไรเราควรจะตั้งสติ

ก็แสดงตามในสิ่งที่เราเชื่อถูกต้องแล้ว

ปกติเขาคงไม่เอานางเอกหกคนมาอยู่ห้องเดียวกันหรอก

ปูขอย้ำอีกทีว่าทุกอีเวนต์ทุกงานโฆษณาทุกอย่าง

เออใครเขาจะมารวมกันอยู่ห้องเดียวกัน

ก่อนหน้านี้สาวมินพีชยาเขาก็เคยออกมาบอกแล้วว่า
ไม่ได้มีปัญหากันแบบนั้นเมาส์กันไปเรื่อยเปื่อย
ก็อธิบายทั้งสองฝ่ายแล้วก็เป็นการอธิบายที่ตรงกันด้วยนะคะ